เตรียมการนานนานพอสมควรครับ

ทั้งสถานที่ทั้งกับ บริษัททัวร์
ที่เราให้เขาเป็นคนจัดการ

แล้วก็ที่สำคัญก็คือเพื่อนนะครับ

คือจริงผมเก็บความลับไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วฮะ
จะมี อาการที่ล้นเกินอะไร

แต่ว่าผมก็จะมีอาการนิดนึง
อะไรเงี้ยเออ ฮะ เพราะอะไรที่เป็นทริปนี้ครับพี่แมท เพราะอะไรถึงเป็น คิดถึงว่าเป็นวันนี้เวลานี้ เออ
ผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะจริงๆแล้วเราก็มีเวลาในการพักผ่อนในการเที่ยวค่อนข้างเยอะ
แล้วก็อีกอย่างที่อิตาลีก็คงเป็นสถานที่อีกที่หนึ่ง
ที่เรารู้สึกว่ามันมันโรแมนติกแล้วมันก็เหมาะที่ ที่จะจะให้
เราจะมอบโอกาสนี้ให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะหมายถึงว่าหมายถึงว่าเขาเขาเหมาะสมกับสถานที่แบบนั้น
เราเลยรู้สึกว่าเราก็อยากให้เขาอยู่ตรงนั้น
อยากจะให้โมเมนต์บรรยากาศแบบนั้นมันอยู่ตรงนั้น
อะไรอย่างเงี้ยฮะ อืมมันมีมันมี point อะไรที่แบบต้องเป็นที่ตรงนั้นหรือเป็นที่มาหรือมีความหมาย เออ
Bagni Regina Giovanna นะฮะจริงๆก็จะเป็นสถานที่ที่ในเดิมในประวัติศาสตร์
ก็จะเป็นสถานที่ เป็นอ่างอาบน้ำของราชินี จิโอวาน่านั่นเอง
ผมก็รู้สึกว่าการได้การได้ไปขอเขาตรงนั้นเราก็เหมือนเราจะเป็นเหมือนอ่างน้ำที่โอบอุ้มเขา
ให้เขาได้แบบว่า อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยอันนี้คือความหมายของสถานที่นะครับในในความคิดของเราอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าจริง ๆ แล้วไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามจะอยู่ไทยจะอยู่ตรงไหนก็ตามในร้านอาหารอะไรผม
ก็เป็นที่ที่ถ้าคนมันรักกันจริงแล้วก็มันรู้สึกว่ามันใช่แล้วคนนี้
ผมว่าก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะขอที่จะแบบ เอ่อเรียกว่ามอบหัวใจที่บริสุทธิ์ให้กับ
อะไรเงี้ยครับผม จริงๆตอนนั้นยังจำได้ไหมว่าวินาทีนั้นบอกเขาว่ายังไง

ผม เขาบอก เขาบอกให้มาถามเราเพราะว่าเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องผมอะ
ผมเตรียมทุกอย่างไปหมดเลยผมเตรียมว่าผมจะพูดแบบนี้
เรามีโอกาสได้ไปสถานที่ต่างๆที่ที่เที่ยวในอิตาลี

แล้วก็จะคุกเข่าแล้วก็จะแบบว่า หยิบแหวนออกมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่พอถึงเวลาจริงผมพูดอะไรก็ไม่รู้
ผมไปบอกว่าแบบเออเนี่ยคุยกับที่บ้านแล้วนะ
อะไรที่แบบว่าเป็นแบบคำพัฒนาที่แบบสวยงามอะไรอย่างนี้
หายหมดแต่ผมก็รู้สึกดีใจที่แบบว่า
เราก็พูดอะไรบางอย่างที่บางทีเราก็
มันไม่ใช่ละครมันคือชีวิตจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่า
ความรู้สึกแบบนี้มัน มันมันไม่เหมือนในละครที่เราพูดว่าเออ
ฉันรักเธอขอแต่งงานนะคุกเข่า

มันเป็นความ ดีใจ

ทำไมตอนที่เขาเขาเขาขอกับคิมแล้วเขาถึงสวมผิดมือนะฮะ
เข้าใจแล้ว จังหวะที่ร้องไห้เป็นยังไง ไม่ร้องไห้ครับกรี๊ดกร๊าดกันอย่างเดียว
ครับ เอ่อผมกับเอ่อเฉพาะเอ่อเอ่อว่าที่คู่หมั้นของผมเอ่อคู่หมั้นของผมนะฮะ นะฮะเขากรี๊ดกร๊าดมีความสุขผมก็แบบเออผมก็แบบ

ไม่ครับผมผมไม่ไม่ได้ร้องไห้คือ
แต่ว่าก็ไม่ได้มีน้ำตาอะไร

ตอนที่ผมบอกว่าพอดีโอเคพอพอดีเราลงไปว่ายน้ำ
กันในอ่างน้ำนั้นแล้วก็ขึ้นมาเปลี่ยนชุดพอขึ้นมาข้างบนเสร็จแล้ว
เขาก็กำลังเปลี่ยนชุดอยู่แต่งหน้าอะไรอย่างนี้ฮะ
เขาหันมาอีกสามวิแป๊บเดียวผมใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วผมบอกว่า
ที่รักกันเร็วที่รักกันเร็วเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเพราะว่าจริงๆมันจะใกล้เวลาแล้วที่
ที่ผมจะต้องนัดเพื่อนมาตรงนี้พระอาทิตย์จะต้องตกแสงจะต้องเป็นอย่างนี้
ผมก็หวังว่าจะไม่ฝนตกวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็โลกนะฮะผมก็โลกแล้ว
เขาก็คงแบบมันต้องมีอะไรแน่แหละวันนี้อะไรอย่างนี้ฮะ
แล้วผมก็ดูโล่งๆแต่เช้าด้วยอะไรเงี้ยก็ก็

เขาทำเล็บไปด้วยแล้วก็ผมก็ทำเล็บไปด้วยเหมือนกัน
อันนี้ขอเก็บไว้เป็นความลับดีกว่า

ประโยคที่ผมพูดกับเขาตอนตอนความเอ่อตอนนั้นใช่ไหม

จะ เขาเรียกว่าอยากจะแทรกซ้อนเข้าไปอยู่ในชีวิตคุณอะไรอย่างนี้
เพราะความหมายของผมก็คือแบบเราควรจะประสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
แต่ว่าผมตื่นเต้นมากจนผมพูดแบบอะไรไม่รู้ออกมา
อย่างเงี้ยฮะ แล้วสิ่งที่เตรียมไปได้บอกเขายังที่ที่เราไม่ได้พูดวันนั้นอะ บอก
บอกแล้วครับบอกแล้วหลังจากที่หายตื่นเต้นไปกินข้าวกัน
มีโอกาสได้บอกเขาอีกรอบนึงอะไรอย่างนี้ฮะ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่พอใจมันไม่ได้เต้นแรงเหมือนตอนนั้น

แหวนแหวนมีความหมายอะไรไหมฮะแฝงความหมายอะไรไหมฮะ แหวนวงนี้ เห็น บอกว่าตั้งใจทำด้วย เออก็ ก็

แล้วก็เราก็ ปรึกษาที่ร้านหรืออะไรอย่างนี้
ในความเป็นเป็นแหวนของที่ผู้หญิงจะใส่

เช็คอยู่นานไหมคะขนาดกลัวแบบมันจะพอดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณบอกว่าหลายเดือน
เอ่อจริงๆตัว
ตัวเม็ดผมซื้อไว้นานแล้วครับ

เพราะรู้สึกว่าแบบมันมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเราเราเราพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าเป็น โอกาสที่ดีที่ผมผมได้
ได้ได้ขอเข้าไป เหมือนมันมีร้านออกมาบอกว่ามันเป็นร้านของเพชรที่ฮ่องกง เออ
ใช่ครับตัวตัวตัวเม็ดมาจากฮ่องกงครับแต่ว่าตัวเรือนขึ้นที่ไทยครับราชดำริ
ทำไมถึงไปหาที่ฮ่องกง
ตอนนั้นผมพยายามหาเพชรชนิดนี้นะฮะมันเป็นเพชรชนิดพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คงไม่ได้พิเศษไปกว่าเพชรของคนอื่นๆนะฮะ
แต่ว่าเราเราแค่เราแค่ into กับเรื่องของของจิวเวลรี่เฉยๆ
ไม่เอาแล้ว ตลอดเลยนะแต่ว่าย่าอยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะ โอเคค่ะ ไม่ใช่ สิบสองกะรัตนะฮะไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ สิบสองกะรัตครับครับ ไม่ไหว
ไม่ไหว เออคิดยังไง เขาโฟกัสต่อเรื่องการแต่งงานแล้วทีเนี้ย จริง ๆก็ พอกลับมาก็กลับมาทำงาน
ถามว่ามีมีคิดคิดไว้แต่ก็ยังไม่ได้มีเวลามานั่งคุยเป็นจริงเป็นจังแต่ถามว่า
คงยังยังไม่ใช่เร็วนี้นะฮะ
เพราะว่างานแต่ละคนก็กลับมาก็เหมือนแบบว่า
ไปใช้ชีวิตนะฮะ
ยุโรปแต่ว่ากลับมาก็มาไถนาต่อ
ต่างคนต่างทำงานกันหนักมากๆเลยก็
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะก็คงจะได้บอกพี่ๆ จะทิ้งระยะเวลาไว้นานไหมนะเดชน์ เออไม่ไม่
ไม่ได้ซีเรียสเรื่องระยะเวลานะครับ
แต่ถือว่าถือว่าเราก็ได้ ได้คุยกับ ที่บ้าน
คุณพ่อคุณแม่ด้วยทางเขาด้วยอะไรอย่างนี้
ทุกคนไม่ได้มี เร่งรัดไม่มีอะไรเลยครับ
แล้วก็เข้าใจแล้วก็เป็นให้เด็กทั้งสองคนเป็นคนตัดสินใจ

ไม่ใช่ปีนี้แน่ คือทางผู้ใหญ่เขาหาฤกษ์ยังไงไหมคะ เอ่อฤกษ์เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องต้องดูอีกทีว่าว่าจะเป็นปีไหนก่อน

เราอยากเออคู่เราอยากแต่งฤดูไหนคะ เออ
จริงไม่ไม่ซีเรียสแต่ก็ถ้าหนีหน้าฝนได้ก็คงจะดี
ถ้าในอนาคตนะ แต่งขอที่อิตาลีแล้วอยากแต่งที่ไหน อันนี้ยังไม่ไม่
รู้เลยฮะ ยังไม่รู้เลยว่าจะจัด อะไรที่ไหนจะจัดแบบไหนด้วยอันนี้
ยัง ยังไม่ตอนนี้ผมผมโฟกัส ลูกพี่ผมนะฮะ

พอเราขอมั่นแต่งงานไอ้มั่นกันแล้ว ความรู้สึกเราเปลี่ยนไปไหมณเดชน์

ผมรู้สึกว่าเราบอนกันมากขึ้นครับเรารู้สึกว่าเรา เราคิดถึงเขา มากขึ้น
เรารู้สึกว่าไม่อยากแบบ ห่างกันอะไรเงี้ยยิ่งตอนกลับมาแรกๆโอ้ยแบบว่าต่างคนต้องต่างกลับมาทำงานก็แบบโอ้โห
แต่ว่าก็คือเราก็เข้าใจความรู้สึกของคนที่แบบ มั่นกัน
อะไรอย่างเงี้ยครับแต่งงานกันเลย ความรู้สึกความเป็นเจ้าของมันมากขึ้นไหม เออไม่นะครับเอ่อเท่าเดิม
นะฮะเท่าเดิมนะครับแต่เราแค่รู้สึกว่าเราเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้น
แล้วต่อไปเราก็ต้องจับมือเดินไปพร้อมๆกันนะฮะเวลาจะตัดสินอะไรเวลาจะคิดอะไรก็คงต้องต้องคุยกัน
คงต้องแชร์กันมากมากขึ้น เพราะว่าด้วยความที่ว่าแต่ก่อนเราอาจจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเหมือนกับ คล้ายๆว่าคนละคนอะไรเงี้ย
แต่พอเราต้องมาเป็นอันหนึ่งเดียวกันแล้วมันก็ต้องเป็นการเดินไปด้วยกัน
อยากรู้ว่าแบบสิ่งที่แบบเราแบบเจาะจงยาย่ามาตั้งแต่สิบปีเนี่ยมันคือยังไงคืออะไร

ว่าต้องเป็นคนนี้แหละคู่ชีวิตเรา เออผมว่าเรา
มีความ เรามีความคล้ายกันเยอะครับผมกับย่ามีความคล้ายกันเยอะแล้วก็
เรามีเราเรามีเอ่อช่วงเวลาที่เราให้ตัวเอง แล้วก็เรามีช่วงเวลาที่เราโหยหากัน
เราเหมือนกับ มันเหมือนกับถ้าพูดภาษาแบบ สวยงามเลยก็คือเราเหมือนเราเราถูกสร้างมาให้เราอยู่อยู่อยู่ด้วยกันได้คู่กันอะไรเงี้ยฮะ
อืม พี่ขอถามเรื่องบ้านอีกนิดนิดนึง ที่ทำเนี่ยอันนี้จะเล็งให้เป็นเรือนหอเลยไหม ครับ บ้าน
บ้านที่สร้างเพิ่งเพิ่งเสร็จเพิ่งขึ้นบ้านใหม่อันนี้ไม่ใช่เรือนหอแต่ว่าเป็นบ้านที่ผมอะสร้างบ้านอยู่เป็นบ้านของผมเอง
แล้วก็เป็นบ้านที่ที่ให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เวลาน้ามาจากขอนแก่นมาอยู่
เพราะว่าบ้านเอ่อเก่าเนี่ยก็คือเป็นบ้านที่เล็กมากๆนะฮะถ้าเทียบกับกับอะไรหลายอย่างทั้งของใช้ของอะไรที่มันมันเยอะขึ้นประมาณนั้น
ก็ยังไม่ได้ดูเป็นจริงเป็นจังว่าจะเลือก location ไหนจะอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยฮะก็ก็เอาเอาแบบว่าเอาสะดวกตอนนี้ก่อน
ถึงทริปที่ไปนอร์เวย์กับพ่อตา เป็นยังไงคะกลับมาแล้วก็ไปหา อ่าฮะ

ก็จริงๆถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มีโอกาสไปไปไปอยู่กับเขาเพราะว่าปกติแล้วเวลาไปนอร์เวย์เนี่ยเวลาเจอคุณพ่อก็จะอยู่กันแบบครอบครัว
คนหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเขาอะไรอย่างนี้ครับ
ผมว่า มันเป็นโอกาสที่ดีที่เรามีอะไรจะได้คุยกันเปิดใจ

คือคือเราเราไม่ได้รับปากอะไรกัน
อะไรอย่างเงี้ยฮะเออ อยู่กันนานไหมคะ ผมผมผมว่า
อะไรอย่างเงี้ยฮะ ฮะ ครับ จะได้ชินแล้วนะ จะได้ชินชิน

พี่แบร์โล่งเลยไหม มันได้โล่งไหม ขอบคุณมากครับ

ขอบคุณที่คอย support พวกผมมาตลอด